บอลเชิญยิ้มก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับโพสต์ที่เจ้าตัวประกาศเลิกใช้ชื่อวง
หาไม่จำกัดถึงแค่สิ้นปีนี้
เพื่อรับงานในวงการแทนตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าไม่อยากจะให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการรับงาน
ที่อาจจะส่งผลกระทบกับบริษัทเซนต์
ก่อตั้งรายการบริษัทฮาไม่จำกัด
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากัน
แค่ต่างฝ่ายต่างทำงานแล้วก็เข้าใจกันดีค่ะ
คืออันดับแรก ผมกับเซนต์ไม่ได้มีปัญหากัน
บอกก่อนเลยนะครับว่าผมกับเซนไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากัน
เราใช้คอนเสิร์ตฮาไม่จำกัดมาหลายปีแล้วนะฮะ
แล้ววันหนึ่งไม่มีพี่เบิร์ตแล้วบางทีเนี่ยมันมีปัญหาไปถึงบริษัท
คือโลโก้กับชื่อเนี่ยคือมันเป็นลิขสิทธิ์ของเซนต์

เขาก็ไม่รู้เขาก็เห็นว่าเราอยู่บริษัทฮา
เขาก็เลยใช้โลโก้ลิขสิทธิ์
แต่บางทีแบบไปไม่ครบเขาก็ มีปัญหากับทางบริษัท
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับบริษัท
ตัดปัญหาเราเปลี่ยนชื่อวง
แล้วก็คือไม่ต้องให้ เจ้าภาพงานของเราเนี่ย
รู้สึกว่ามีปัญหากับการใช้โลโก้
หรือว่าชื่อเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา
เราก็เราไม่อยากไปแตะหรือเกิดความวุ่นวาย
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงทางด้านของพี่บอลนะ
จากประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะบันเทิงไทยรัฐก็โทรศัพท์สอบถาม
ประชาสัมพันธ์ค่ายเซนต์เจ้าของลิขสิทธิ
รายการฮาไม่จำกัดซึ่งเขาเปิดเผยนะคะว่า
ไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับทางฝั่งของบอลเชิญยิ้ม
เพราะรายการเนี่ยก็ยังถ่ายทำตามปกติ
แค่อยากจะชัดเจนเรื่องรายละเอียดต่าง
อีกทั้งช่วงหลังก็มีคนแอบอ้างนำชื่อฮาไม่จำกัดไปใช้เยอะ

ส่วนปีหน้ารายการจะยังมีอยู่หรือเปล่า
ก็ต้องรอดูสัญญาซึ่งก็เซ็นกันปีต่อปีนะคะ

หาคาราคาซังอะไรกันทั้งนั้นนะคะ

เพื่อป้องกันการสื่อสารที่อาจจะผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ใช่ค่ะ